ร้อง ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

แต่ว่าเงินรางวัลที่ได้

ฟังสิ่งที่พี่จะพูดต่อจากนี้ให้ดีครับร้องได้ในเพลงที่สามสวยงามข้าวหลามตัดแบบนี้รับ
จะคุยอะไรกับแฟนไหม คือ เรารู้กันสองคนอยู่แล้วครับคุยกันทุก
กับแฟนตั้งใจว่าแฟนก็คือให้กำลังใจส่วนผมก็คือ จะเอาเป็นของขวัญแม่ยายครับ คือวันนี้เป็นวันเกิดแม่ยายผม

วันนี้จริง นะตรงวันพอดีเลย
ไม่มีอะไรจะให้เดี๋ยวให้บัตรว่ายน้ำที่ฟาร์มจราเข้ได้ไหมคะ
ใครจะไปไหว้แล้วคุณ ตีอย่าง นี้ ให้ไปตีกันเชียงแล้ว เอ้ ย
เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ยายเลยวันนี้แหมทุกอย่างอะไรมันช่างดูเหมาะเจาะอะไรกันไปหมดนะฮะ
เพลงนี้นะฮะเห็นเธอที่เยอรมัน ศิลปินแน่นอนครับคุณไหมไทย
เป็นเพลงช้าที่ติดหูนะฮะสมัยอยู่วงเสียงอีสานจริงด้วยนะครับ
ผลงานการแต่งโดยอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีดนตรีโดยสมบูรณ์ปาราชิตัง นะครับ
ก็ทำให้โฟผ่านไปนะครับ
นี่เราผ่านกันมาถึงเพลงที่ เข้า เข้าสู่เพลงที่สี่
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
บาทแล้วกับสองตัวช่วย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงนี้ในยุคนึงดังมาก
คนไทยภาคกลางร้องได้ทุกคน

แล้วตั้งแต่ปสามนั้นได้ร้องอีกไหม
ก็มันได้ยินคนอื่นร้องครับ

ฮักสาวหนึ่งหรือว่ามักสาวหนึ่ง

ที่กลัวคำนี้คำเดียวเลย
หรือมัก ฮักหรือมัก

ตัวช่วยเรามีช่วยมากกว่านั้นเรายังมีร้องผิดหนึ่งคำ

รับสองหมื่นบาท

ถ้าร้องผิดสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นบาท
ครับนะครับตอบมาเลยครับ
ว่าจะเล่นหรือจะหยุด

นะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

และเวลาที่มันสำคัญจริง

เลือกได้ทุกป้ายนะครับยกเว้นแผ่นที่สี่นะครับ

น้องโฟนเลือกมาแล้วนะครับ

ในเพลงที่สี่ของโฟนะครับ

ตัวช่วยของโฟก็คือ

เปิดมาเจออีกแผ่นหนึ่งที่เหลือเป็น

หนทางความรักของผู้ชายคนนี้มันถึงยากเย็นนัก

ใช้ค่ะ

ยังที่เหลืออยู่ก็คือโทรหาคนรู้จักเพลงเก่งของคุณ

และเปลี่ยนเพลง
โฟเลือกมาคือแผ่นที่หก

น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่เหลืออยู่
นั่นก็คือร้องเพลงเก่งของคุณครับ

ช้อยหลายอย่างทีเดียวสิทธิ์แรกนั่นก็คือ
โฟเลือกที่จะใช้ร้องเพลงเก่งของคุณและร้องผิดได้หนึ่งคำ
หรือจะร้องเพลงเก่าที่เป็นโจทย์เมื่อกี้แล้วก็ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เอา ร้องเพลงเก่ง กับร้องผิดได้หนึ่งคำมาใช้ครับผม
แล้วเพลงเก่งที่โฟให้ไว้กับรายการของเราคือเพลงอะไรครับ
นางฟ้าหรือยาพิษครับ

นี่ พี่เป็นคนแบบพี่อินกับเรื่องความรัก
เรารักแฟนคนนี้มากขนาดไหนในชีวิตของเรา
มากจนขาดไปไหนไม่ได้จากชีวิตเลยครับ

เป็นมวยก็พิงเชือกแล้วต้องสู้อย่างเดียว

นะครับขอให้ร้องให้ได้ถูกต้องทั้งหมด

มีสติเยอะร้องไปจนกว่าดนตรีจะจบไปเอง

เพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ครับ ขอให้โชคดีมากๆค่ะโฟ
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิง
รอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าหน้าแล้ง
งามจนหมาเมื่อยย้อนแงนมองนางฟ้าจำแลง
ผู้บ่าวหน้าตาแห่งแห่งได้รับเกียรติสบตา
เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไหลย้อย
เธอยืนน้ำใสเย็นจอยดื่มด่ำกระหาย
อายมันคนโง่ กว่าจะรู้สึกตัวก็สาย
ล้มกลิ้งทุรนทุราย
เพราะพิษร้ายยาฆ่าแมลง
สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้า ผาก
เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาวาริศร้ายแรง
นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนหักเจ้าแหง
เจ็บปานถึกฟ้าผ่าแลงกะโหลกสีแดงอ้ายขอมอบให้
หน้าขาวงามผุดพองพอปานนางฟ้า
หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเลือละอาย
พอสิได้บ่ นับตั้งแต่นาทีนี้ไป
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตาย
คือกับอายอีกเด้อนางฟ้า
คุณไหมไทยนี่ก็ต้องมีสเต็ปอย่างนี้ด้วย
เป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย

พี่นึกว่าเธอเป็นศิลปินจากทางไทยรัฐทีวีซิ

พ่อคุณเอ้ยอยากบีบสิบเม็ดนี้ให้แตกมากเลยเนี่ย
มามาดูกันเลยนะครับว่าความฝันของเด็กหนุ่มคนนี้
จะสำเร็จหรือไม่นะครับจะผ่านช่วงเวลาวิกฤตตรงนี้ไปได้หรือไม่
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

คุณโฟนะครับหนุ่มอีสานผู้มีรักแท้คนนี้นะฮะ

คือว่าแม่ยายของผมเรียกค่าสินสอดมา

ผมทำงานขายมันสัมปะหลังได้กิโลละบาทห้าสิบ

ผมมีทางออกคือมารายการร้องได้ให้ล้าน

ได้

ติดปีกบินไปกับเงินสี่หมื่น แต่ว่าเพลงเมื่อกี้นี้เป็นเพลงของใครนะคะนางฟ้า

ด้วยเป็นเอกลักษณ์พอย้ายค่ายย้ายนามสกุล อันนี้ผมก็

ผม นี่ เดี๋ยวเขาก็ซื้อหรอกแหม เมื่อย้ายค่ายไปท็อปไลน์มิวสิกจึง

กุลนะเป็นหัวใจศิลป์เพลงนี้ออกมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนี้เองนะครับจากผลงาน
ดูกันนะฮะว่าโฟจะไปได้ถึงไหนแล้วสมาคมคนช้ำ

ได้ไปพักแล้วก็ทวนเพลงทวนมาเยอะๆเพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยไม่เหลือแล้วนะคะนะคะสำหรับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของไทยรัฐทีวีสัญจรได้

ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะและทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองของเรานั่นเองค่ะ ครับมา ติดตามนะครับคุณโฟได้ใหม่นะครับว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนในครั้งหน้านะครับกับรายการร้องได้ให้ล้านนะครับทุกวัน
อันนี้ผมก็ซ้ายไม้ไทยรัททีวีครับผม